มาดูกันที่นี่หน่อยคุณผู้ชมคะไปกันที่ร้านอาหารที่อ่างทอง
เขาบอกมีเหตุการณ์ดวนปืนกันกลางร้านคนตายหนึ่งเดี๋ยวลองดูเหตุการณ์
เหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นนะคะที่ร้านแห่งหนึ่งค่ะซึ่งก็จะขายพวกทั้งเหล้าทั้งแอลกอฮอล์ต่างๆแบบนี้
ลักษณะเหมือนร้านเหล้านี่แหละ ร้านเหล้าเลย เออ เออเหมือน ร้านเหล้า ใช่กลางดึกเองคุณผู้ชมคะที่ผ่านมา
ปลอกกระสุนปืนเนี่ยเพียบเลยตกอยู่ในที่เกิดเหตุ
เฉพาะในร้านเนี่ยก็เก้าปลอกเข้าไปแล้วนอกร้านคุณเชื่อมาบอกแล้วจะตกใจ
ยี่สิบสามปลอกกระสุนค่ะโอ้โหกี่กี่นัดคะเนี่ยที่ยิงไป
แล้วเจออาวุธปืนขนาดเก้ามมหนึ่งกระบอกด้วย
ร้านเนี่ยก็มีกล้องวงจรปิดหลายจุดแหละตำรวจบอกเก็บไว้เป็นหลักฐานทั้งหมดแล้ว
มีรถมอเตอร์ไซค์สีฟ้าคันหนึ่งค่ะของมือปืนจอดทิ้งไว้
แล้วพอหลังก่อเหตุเขาจอดมอเตอร์ไซค์ทิ้งไว้มาก่อเหตุเสร็จ
เขาก็ขึ้นรถหลบหนีไปค่ะมีคราบเลือดเนี่ยเป็นจำนวนมากอย่างที่เห็น
คาดว่าตัวมือปืนเองก็น่าจะได้รับบาดเจ็บจากการดวลปืนกันในครั้งนี้
ส่วนคนเจ็บค่ะ ชื่อนายภูมิพัฒน์อายุ สี่สิบห้า ปี
เขามีฉายาว่าเอกวัดจันนิรมิตรถูกยิงนะคะโอ้โหชนิดที่
เฉพาะหน้าท้องในสองนัดด้านหลังเขาอีกหกนัด
เจ้าหน้าที่กู้ภัยไปถึงพยายามยื้อชีวิตเขาปั๊มหัวใจภาพเมื่อกี้นะคะ
นำตัวส่งโรงพยาบาลอ่างทองแต่สุดท้ายเขาเสียชีวิตค่ะ ผู้บาดเจ็บนอนนอนคว่ำหน้าอยู่ แล้วก็จับพลิกขึ้นมามาเช็คอาการดูชีพจร แต่แต่ที่ที่ตรวจเบื้องต้นคือชีพจรไม่มีแล้วตาลอย แล้วก็รถกู้ชีพโรงพยาบาลทองมาพอดี ก็เลยรีบปั๊ม ปั๊มหัวใจแล้วก็รีบนำขึ้นรถกู้ชีพ ส่งโรงพยาบาล
ทอง ทีนี้
คนที่อยู่ในเหตุการณ์เนี่ยแน่นอนว่าก็คือนักดนตรี
อายุยี่สิบเจ็ดปีนะคะท่านนี้เล่าว่าตอนเกิดเหตุเนี่ย
เขาก็อยู่ในร้านเล่นดนตรีอยู่นั่นแหละเห็นตัวคนก่อเหตุมือปืนเนี่ย
มอเตอร์ไซค์มาจอดแล้วก็ถือปืนคุณ
เขาบอกว่าลักษณะคล้ายอาวุธสงคราม อืม
เดินไปหากลุ่มของผู้ตายแล้วถามคำเดียวเลยว่าใครมองหน้านี่ร่องรอยรูกระสุนปืนที่อยู่ภายในร้านนะคะ
หลังจากนั้นผู้ตายวิ่งหนีไปทางหลังร้านค่ะแล้วก็ถือปืนออกมาเช่นเดียวกัน
แล้วทั้งคู่ทั้งตัวคนก่อเหตุและตัวคนตายดวนปืนกันสนั่น
จังหวะนั้นคนที่เป็นผู้เสียชีวิตเนี่ยล้มลงนะคะแม่ครัวท่านหนึ่งค่ะ
บอกว่าตัวผู้ตายเนี่ยกับมือปืนดวลปืนกันสนั่นชนิดที่ไม่ได้สนเลยด้วยซ้ำ
ใครจะโดนลูกหลงบ้างแล้วก็ไม่รู้ด้วยนะว่าเขามีเรื่องอะไรกัน
คนตายอะค่ะเขาวิ่งไปเอาปืนที่หลังร้านเหมือนวิ่งไปเอาที่เพื่อน
แล้วก็พอวิ่งวิ่งสวนกับหนูมาแล้วเขาก็เหมือนออกมาเอาออกมาเหมือนแบบคว้าปืนทางนู้นเห็น
แล้วทางนี้ก็เหมือนตกใจระหว่างแบบชุดละมุนเขาก็ยิงสวน
แล้วก็น่าจะโดนโดนทั้งสองฝั่งแต่ว่าในร้านมีเสียชีวิต
ตอนที่บอกคุณผู้ชมตอนต้นที่เจ้าหน้าที่บอกว่าไปเจอมอเตอร์ไซค์ของคนก่อเหตุใช่ไหมคะ
คือเขาหนีไปเขาจอดมอเตอร์ไซค์ทิ้งไว้แล้วขึ้นรถหลบหนีไป
แต่มันมีรอยคราบเลือด ตำรวจนั่นแหละที่บอกว่าน่าจะเป็นของคนก่อเหตุ ครับ
คุณผู้ชมไปจับได้ที่โรงพยาบาลจริงนะเพราะเขาบาดเจ็บจริงแล้วเขาไปรักษาตัวค่ะ
ตำรวจสพโพทองค่ะสพวิเศษชัยชาญและสพเมืองอ่างทองร่วมกันหมดเลย
คุมตัวมือปืนได้ค่ะนายจิรัตน์งามจริงอายุสามสิบหกปีจับได้ที่โรงพยาบาลโพทองนั่นแหละค่ะ
หลังจากก่อเหตุเสร็จเขาก็ได้รับบาดเจ็บถูกยิงสวนบริเวณขา
ก็เลยไปหาหมอที่โรงพยาบาลตำรวจอายัดตัวไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ
แล้วที่สำคัญตัวนายคนนี้ที่ก่อเหตุนายจิรัตน์เนี่ยยังมีหมายจับคดีค้างเก่า
ในข้อหาร่วมกันพยายามฆ่าผู้อื่นและเรื่องของอาวุธปืนด้วยนะคะ
เคยก่อเหตุนะคะเมื่อปีที่แล้วที่ร้านเมี่ยงปลาเผานั่นเองค่ะ
ตอนนั้นเขาก็หลบหนีไปตำรวจเนี่ยก็เลยมีการพูดคุยกับหมอ
แล้วก็มีการย้ายตัวผู้ก่อเหตุเนี่ยไปรักษาค่ะ
ก็แน่นอนว่าขอสารอนุมัติหมายจับเพิ่มอีกหนึ่งคดีด้วย

เดี๋ยวจะเตรียมสืบสวนขยายผลเพิ่มเติมว่า
มีคนร่วมก่อเหตุกับตัวมือปืนรายนี้ด้วยหรือไม่ค่ะ